ส่วนเมื่อวานที่เรานำเสนอเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งนะฮะ
ที่น่าจะลื่นล้มในห้องน้ำและแขนไปขัดอยู่กับราวเหล็ก
แขนตั้งแต่ข้อศอกจนถึงปลายนิ้วน่าจะเน่าแล้วคุณ
เพราะคุณยายอยู่ในสภาพนี้ในห้องน้ำคนเดียวนะคุณนะ

วันเป็นภาพที่น่าสลดใจและน่าสงสารมาก
ลักษณะการเกิดเหตุน่าจะเป็นแบบนี้
คุณยายกำลังอาบน้ำนะคุณนะเพราะว่าคุณยายถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยนะ
แล้วก็น่าจะลื่นล้มและแขนไปขัดอยู่กับราวเหล็ก
จนกระทั่งตั้งแต่ข้อศอกหัก
หักและค้างอยู่แบบนี้คุณยายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงในการที่จะยกตัวขึ้น

ใช่คุณผู้ชมค้างอยู่แบบนี้สองวัน
แล้วประเด็นคือแกคงเจ็บมากเพราะว่าเท่าที่ดูอะ
แขนแกน่าจะหักกระดูกมันทิ่มออกมาเลยค่ะ
สภาพคุณยายตอนที่กู้ภัยเข้าไปเห็นคุณ
แขนนะฮะและตั้งแต่ข้อศอกมีกระดูกโผล่ออกมานะคุณนะ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับนายสุภลักษณ์รักขำ
ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของคุณยาย
ก็เล่าเหตุการณ์ให้เราฟังนะ
บอกว่าคุณยายอาศัยที่คอนโดแห่งนี้มานานมากแล้วนะครับ
โดยคาดว่าขณะเกิดเหตุคุณยายน่าจะไปเข้าห้องน้ำ
กำลังจะอาบน้ำหรือว่าอาบน้ำเสร็จแล้วล่ะ
ลื่นล้มจนแขนซ้ายเข้าไปติดในราวเหล็ก
และไม่สามารถเอาตัวออกมาได้แขนก็หัก
เจ็บก็เจ็บนะฮะเรี่ยวแรงก็ไม่มีนะครับ

เห็นแขนของคุณยายที่ติดกับราวเหล็กในห้องน้ำ
หักผิดรูปกระดูกโผล่แล้ว

คุณสีมันคล้ำมันดำไปหมดแล้วเหมือนเนื้อตายแล้วฮะ

หากยายจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

ประกอบกับคุณยายก็มีเสียงเบาอยู่แล้วนะฮะ

แต่ญาติของคุณยายก็ฝากให้เพื่อนบ้านช่วยดูแลคุณยาย
โดยให้นำอาหารไปแขวนไว้ที่ประตูหน้าห้องของคุณยาย
ทีนี้ครับทางด้านของคุณสุภลักษณ์เนี่ย

ก็เอาอาหารไปแขวนให้คุณยายแล้ว

แขวนรอบสองแล้วก็ยังเอกใจว่าถุงอาหารรอบแรกเนี่ย

ทำไมคุณยายไม่เอาออกมาไม่ออกมาเอานะฮะ
ทีนี้โทรหาคุณยายคุณยายไม่รับสายอีก
ก็เลยไปขอกุญแจจากนิติบุคคล
เปิดเข้าไปโอ้โห ตกใจแทบช็อกฮะ
เห็นคุณยายนอนแขนหักแขนเน่า
แล้วคุณยายไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงในการร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พามาส่งโรงพยาบาลฮะนี่ตอนเจ้าหน้าที่กู้ภัยไป
ก็ต้องเร่งไขราวเหล็กออกนะคุณนะ
ก่อนหน้านี้แกก็เคยล้มแขนหัก อืม
แกก็เคยแบบนอนลุกไม่ได้อยู่หน้าประตู
เคยไปช่วยแกอยู่ครั้งสองครั้งก่อนหน้านี้ ค่ะค่ะ
แล้วระหว่างที่คุณยาย แขนติดในห้องน้ำอะค่ะ ก็มี
คุณยายได้ร้องขอความช่วยเหลือไหมคะพี่
แกแทบจะไม่มีเสียงอยู่แล้วครับ

ก็มีห้องหนึ่งสองสามนี่แหละที่เขาคอยช่วยเหลือดูแลอยู่
คอยสังเกตอยู่ ก็เลยถึงได้ได้เข้าไปช่วยแกในวันนั้น
แกอยู่คนเดียวนานแล้วฮะ
แล้วก็มีญาติพี่น้องอยู่ก็เคยมาคอยช่วยเหลืออยู่
แต่แกก็ไม่เอาญาติพี่น้องครับ
นี่แหละครับก็เพื่อนบ้านก็เล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมฮะ
ลักษณะของแขนของคุณยายน่าจะเป็นแขนซ้ายนะคุณนะ

ลักษณะเหมือนคุณยายกำลังจะล้างหน้าหรือเปล่าคุณ

แล้วคุณยายพยายามตอนแรกนะเกาะราวไว้เพื่อจะไปล้างหน้า

มันก็เลยเป็นลักษณะการหักติดคาอยู่แบบนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับหมอหมู
หรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีนะฮะ

บอกว่าที่แขนของคุณยายมีสีคล้ำจนเริ่มเป็นสีดำนั้น
น่าจะเกิดจากลักษณะเนื้อเยื่อตายนะครับ
เพราะว่าเส้นเลือดแดงและออกซิเจนจากเลือดถูกกดทับ
ไม่สามารถไปหล่อเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายได้
ก็เกิดสภาวะเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อขาดนะฮะแล้วก็ขาดเลือดเฉียบพลัน
โดยเริ่มแรกจะมีอาการบวมครับ
มีตุ่มน้ำพองขึ้นตามผิวหนังบริเวณที่ได้รับผลกระทบ
รวมทั้งเกิดการเปลี่ยนแปลงของสีผิว
หากทิ้งไว้ต่อเนื่องนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง
ก็จะเกิดลักษณะเนื้อเยื่อตายเน่าที่มีสีคล้ำจนดำแบบที่เห็น
โดยปกติแล้วแขนคนเราจะมีเส้นเลือดแดงขนาดใหญ่สองเส้นไปหล่อเลี้ยงนะครับ
หากเส้นเลือดดังกล่าวถูกกดรัดจนเลือดไม่สามารถไปเลี้ยงอวัยวะส่วนปลายได้
นานเกินกว่า สิบสอง ชั่วโมง จะเกิดภาวะเนื้อเยื่อขาดเลือดเฉียบพลัน
และหากทิ้งไว้นานต่อเนื่องก็จะเกิดลักษณะเนื้อเยื่อตายเน่า
ซึ่งจะมีสีคล้ำขึ้นจนดำนะครับ
โดยแขนของคุณป้าน่าจะติดบริเวณดังกล่าว

ซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ต้องรีบส่งตัวคุณป้าเข้ารับการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ก็จะมีการผ่าตัดเฉพาะส่วนดังกล่าวทิ้ง
และให้ยาปฏิชีวนะทางเส้นเลือดเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับ
คุณผู้ชมฮะนี่ฮะคุณหมอหมูก็อธิบายไว้แบบนี้นะครับ
หลายคนเป็นห่วงนะถามว่าอาการของคุณยายตอนนี้

นี่อาการคุณยายตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือคุณยายแนะนำว่า
หากมีคนแก่อยู่ในบ้านคนเดียวก็ควรหมั่นจะโทรหาโทรเช็คหน่อยนะ
หรือว่าหมั่นให้เพื่อนบ้านช่วยดูแลนะครับ
เพราะว่าหากคนแก่ผู้สูงอายุท่านเกิดอุบัติเหตุ

ก็อยากให้คนอื่นค่อยเข้าช่วยได้นะฮะ
นั้นลูกหลานต้องดูเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์จริง